ดูอีกหนึ่งเรื่องนะคะอันนี้ก็มีหลักฐานเด็ดนะคะ
หลังจากที่เกิดเหตุคนร้ายบุกเดี่ยวจี้ชิงเงินธนาคารกรุงไทย
ได้เงินไปเกือบหกแสนบาท
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่บอกว่ามีหลักฐานเด็ด
เพราะว่าพลเมืองดีเนี่ยเขาเอาภาพจากกล้องหน้ารถของเขาเนี่ย
ไปให้ตำรวจเดี๋ยวไปดูภาพวินาทีนั้นกันนี่ไง

เห็นพอดิบพอดีเลยค่ะนี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถของนายคมศักดิ์
ซึ่งคุณคมศักดิ์เขาเป็นพลเมืองดีนะ
สาขาบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ริมถนนเทพรัฐบางนาตราด กิโลเมตรที่ สี่สิบเอ็ด ช่องคู่ขนานขาเข้าชลบุรี
พร้อมในมือเนี่ยนะคะคือถือถุงพลาสติกใส่เงินจำนวนเกือบหกแสนบาทไปด้วย
หลังจากที่ไปก่อเหตุจี้ชิงเงินธนาคารกรุงไทย
เป็นเส้นทางลัดผ่านกล้องวงจรปิดแล้วก็กล้องหน้ารถของคุณคมสรรไปอย่างรวดเร็ว
แล้วก็เจ้าหน้าที่ของห้างเนี่ยพยายามที่จะตามจับนะแต่ก็ยังจับตัวไม่ได้
ซึ่งในกล้องก็เห็นว่ามีคนวิ่งตามนะฮะส่วนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่สพบางปะกง
ชุดสืบสวนจังหวัดฉะเชิงเซาและชุดสืบสวนสพบางปะกง
ประชุมสรุปการติดตามคนร้ายพร้อมวางแนวทางติดตาม
ก่อนจะวางกำลังปิดล้อมหมู่บ้านสุขุมวิทย์หนึ่งหมู่หนึ่งตะบนบางสมัคร
หลังจากที่กล้องวงจรปิดบันทึกภาพคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์หายเข้าไปในหมู่บ้านแห่งนี้แหละครับ
ซึ่งเมื่อคืนตำรวจและทหารกว่าหนึ่งร้อยนายกระจายกำลังค้นหาตามบ้าน
จำนวนสองร้อยเจ็ดสิบหลังใช้เวลาก็ครึ่งข้อนคืนนะฮะหกชั่วโมง
จากนั้นไปค้นหาที่แคมป์คนงานก่อสร้างหลังโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางสมัครแต่ว่าไร้วี่แวว
ต้องบอกว่าทั้งทหารแล้วก็ตำรวจทำงานกันอย่างหนักหน่วงนะคะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็มีตำรวจจำนวนสิบนายค่ะลงพื้นที่ภายในหมู่บ้านสุขุมวิทย์หนึ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็มีการกระจายกำลังแล้วค่ะตรวจค้นภายในถังขยะ
ภายในหมู่บ้านเพื่อที่จะค้นหาหลักฐานที่คนร้ายคาดว่าอาจจะทิ้งเอาไว้
แต่สุดท้ายก็ไม่พบหลักฐานที่ต้องการนะ
หลังจากนั้นก็มีการเพิ่มกำลังตำรวจทั้งในเครื่องแบบแล้วก็นอกเครื่องแบบกว่า สามสิบ นายค่ะ
ลงพื้นที่รอบหมู่บ้านกันอีกครั้งเพราะเชื่อว่าคนร้ายน่าจะยังคงหลบซ่อนตัวอยู่ภายในหมู่บ้านแห่งนี้
แล้วก็มีการเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจรถเข้าออกทุกคันด้วย
คนร้ายใช้เวลาขี่หลบหนีจากจุดเกิดเหตุไปยังหมู่บ้านประมาณสี่นาทีเท่านั้น
ซึ่งคาดว่าเขาน่าจะวางแผนหลบหนีแล้วก็รู้เส้นทางเป็นอย่างดีนะ
ใครมีบ่อแสก็แจ้งไปอย่างที่มีคนให้คลิปหน้ารถมาก็ถือว่าเป็นช่วยในการบ่อแสของตำรวจด้วยนะครับ